คู่นั้นว่าไปคู่นี้ก็เตอร์ไพรส์เหมือนกัน
คุณแอร์เมื่อวานนำเสนอไปว่าตูมตามไปจีบ
แล้วนี่มีภาพไปแอลงานวันเกิดดิวอลิสลา

คือก็นางไปออกรายการด้วยกันไงแล้วก็แบบแซวกันไปเม้นต์กันมา
นะคะดิฉันก็สนิทกับคุณแอร์ก็เลยไปถามตรงๆว่าเนี่ยงานวันเกิดดิวเนี่ยมาแอลกันจริงหรือเปล่า
แล้วแอร์เนี่ยเพิ่งเลิกกับแฟนแฟนก็อยู่พังงาเป็นไฮโซด้วย

มีภาพวงมาเลยว่าแบบเต้นกันอยู่

แล้วเราก็เลยเดินไปอ้าวมาด้วยเหรอ

ก็เดินเข้าไปว่าเออแบบเหมือนโทษทีนะ
เพราะว่าหลังจากนั้นก็คือไม่เจอเลย

ใหญ่ๆค่ะ เกือบสองปีแล้วค่ะ ตอนนั้นจะแต่งงานเลยเนาะ

เวลาที่เรามีแฟนอะไรอย่างนี้

ขึ้นมาแบบกรุงเทพเดือนละครั้งอย่างนี้

คู่กันอย่างนี้นะคะยังไงเดี๋ยวไปเช็ครูปใหม่แล้ว